วันนี้เนื่องในวันครบหนึ่งปีวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้จัดงานศิรการพระภูบาลนวมินทร์
เนื่องในโอกาสครบ หนึ่ง ปีนะครับ เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ติดตามการรายงานสดได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีรายงานสดมาจากโรงพยาบาลสิริราชครับ
ที่โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้นะคะ ประชาชนตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ก็ได้ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารูปถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันครบรอบหนึ่งปีสวรรคตค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ข้าราชการเจ้าหน้าที่และพนักงานทุกภาคส่วนของโรงพยาบาลศิริราช
ข้าราชการกองทัพเรือและประชาชนนำข้าวสารอาหารแห้งมารอทำบุญตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารูป
ซึ่งขณะนี้ได้เริ่มเดินบินทบาทจากหอประชุมกองทัพเรือมาตามถนนอรุณอมรินทร์
จนถึงด้านหน้าตึกอำนวยการทางเข้าลานพระราชานุสวรี
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกโรงพยาบาลศิริราช
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เนื่องในโอกาสครบหนึ่งปีวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพัน

จะส่งไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
และแม้จะผ่านไป๑ปีแล้วที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

แต่ประชาชนชาวไทยยังคงอาลัย
และจดจำบรรยากาศวันนี้ในที่แห่งนี้
เมื่อปีที่แล้วได้ชัดไม่เคยลืมเลือน
นอกจากนี้ยังได้ร้องเพลงที่ตัวเองแต่งขึ้น
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยด้วยค่ะ
เนี่ยยายแต่อยู่ข้างในนะคะอยู่ตรงหน้าพระลูกกับลูกนั่งแล้วก็สวดมนต์กันนอนกันไหมแต่วันนั้นก็ไม่รู้นึกยังไง
แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็สวดมนต์นั่นกันนอนกัน
พอสายหน่อยก็จะมีข่าวออกมา
โอ้โห ทั้งร้องไห้กันไห้กัน
เป็นความทุกข์ใจของประชาชนทั้งประเทศเนอะ

วันตรงกับวันนี้พอดีสิบสามตุลาสิบสาม
ตุลาชาวประชาร่ำให้
พ่อภูมิพลจอมใจ เสด็จสวรรคาลัย
พ่อภูมิพล ราชาแห่งจอมราชัน
พ่อภูมิพลมิ่งฝัน ราชันแห่งวงจักรี
ด้วยรักอะไร แปดสิบเก้าพันศา
พระมหาพระปรมินผู้ทรงยิ่งใหญ่
พระพัทราพ่อภูมิพลพ้องไทย
พยอจิ้งยองเกิกไก ยิ่งใหญ่ในพื้นธานิน
เจ็ดสิบปีของราชของใจ

พระสงฆ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารูปจะทำพิธีสวดพระพุทธมนต์
ก่อนจะเข้าสู่พิธีอันเชิญไฟประธาน
จากสมเด็จพระอริยะวงศาขตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
และพิธีถวายราชศักระ
พระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชและพระราชานุสวรี
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ต่อจากนั้นนะคะคณะบดีและผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
จะวางต้นดาวเรืองรอบพระราชานุสวรี
สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้นะคะเป็นเสมือนศูนย์รวมที่ประชาชน
ได้มาร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เป็นสถานที่แห่งความทรงจำความรักและความศรัทธา
ที่ประชาชนคนไทยรวมถึงคณะทูตานุทูตจากนานาประเทศ
ได้เข้ามาร่วมลงนามถวายพระพรร่วมกันเจริญจิตภาวนา
และส่งกำลังใจถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าจนถึงวันที่พระองค์สวรรคต
จึงเป็นที่มาของการจัดงานศิรการพระภูบาลนวมินทร์ในครั้งนี้ค่ะ
และในเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ ผู้บริหารไทยรัฐจะเดินทางมาแจกหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐฉบับพิเศษค่ะในไทยรัฐร่วมประสบนิกรไทย
ห้าร้อยหกสิบ เป็นหนังสือพิมพ์ เอ อาร์ เสมือนมีชีวิตจริงนะคะ
เป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทยค่ะ รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ